ส่วนที่จังหวัดขอนแก่นไม่แน่ใจว่าคุณผู้ชมยังจำผู้ชายคนนี้ได้ไหม
เขาเป็นข่าวมาหลายครั้งแล้วค่ะเป็นผู้ชายที่ลักษณะคือหลอนยาเสพติดแล้วก็คลุ้มคลั่ง
ชอบไปไล่ทำร้ายชาวบ้านอยู่บริเวณปั๊มน้ำมันย่านตำบลพระลับนะคะ
ชาวบ้านแถวนั้นเขารู้จักแล้วก็เอือมระอากันไปหมด
ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าทำร้ายแม่แท้ของตัวเองจนบาดเจ็บสาหัสไปแล้วด้วย
แต่ว่าล่าสุดค่ะผู้ชายคนนี้ไปอารวาสจะไปเผาร้านของผู้ชายคนนึง
ก็ถูกเขาไล่มาวิ่งหนีข้ามถนนสุดท้ายถูกรถชนเสียชีวิตเลยนะคะ

นี่เป็นภาพนาทีชีวิตขณะนายอำนาจ
มูลผงอายุ สามสิบห้า ปี วิ่งข้ามถนนหนีชายคนหนึ่ง
ก่อนจะถูกรถยนต์ที่วิ่งมาด้วยความเร็วพุ่งชนจนเสียชีวิต
แล้วรถยนต์คันนี้ก็ขับหลบหนี
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณริมถนนศรีจันทร์บ้านโนนสวรรค์ตำบลพระลับ
อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นช่วงคืนที่ผ่านมา
จากการสอบสวนทราบว่าชายที่วิ่งไล่นายอำนาจ คือนายอุดม หัสลิน
หรือช่างดมอายุห้าสิบปีเขายอมรับว่าเป็นคนไล่ตามผู้ตาย
เพราะผู้ตายพยายามจะจุดไฟเผาร้านซ่อมจักรยานยนต์
ที่ตนทำงานอยู่โดยตั้งใจจะไล่ไป
ไม่คิดว่าจะถูกรถชน ไม่ครับเพราะว่าผมไล่ไปแล้วแล้วผมก็กลับมา
กลับมาไม่นานก็เห็นแต่ตึ้มเลย ตึ้มก็จำได้แต่ว่ารถสีขาว
ด้วยมันมันมองไม่เห็นครับนี่แหละ
เขาบอกว่าญาติพี่น้องเขาว่าผมไม่ได้ตีได้ฆ่านะ

ด้านนางสาวพันนิตาสมน้อยพนักงานร้านเครื่องหนังภายในปั๊มน้ำมัน
ที่พบเห็นผู้ตายเป็นประจำบอกว่า
ระยะหลังผู้ตายมักจะมีอาการคุ้มครั่ง
และมักจะเดินตามถนนและข้ามถนนโดยไม่กลัวรถ
จนรถเกือบจะชนมาแล้วหลายครั้ง

เขาก็ข้ามไปเลยบางทีรถต้องเบรกให้เขาอะ ก็คือรถต้องหลบ ใช่
เพราะว่าเขาน่าจะไม่ได้สติน่าจะเดินไปเรื่อยเปื่อย
ล่าสุดครอบครัวตั้งบำเพ็ญกุศลศพของนายอำนาจ
ที่วัดป่าแสงอรุณจังหวัดขอนแก่น
แม่ยอมรับว่าลูกชายหลอนเพราะเสพยา

เรื่องการตายครอบครัวไม่ติดใจเพราะรู้ว่าเป็นอุบัติเหตุ
แต่คนเป็นแม่ก็ไม่มีใครอยากให้ลูกเป็นบ้า

ที่เขาไปลงข่าวไปอะไรน่ะตามโทรศัพท์น่ะ

อยากจะบอกว่าครอบครัวดูแลตลอด

เงินไม่ให้ตลอดคือดูแลเขาตลอด
ตังค์วันละสามสองสามร้อยเราก็ให้
แต่ว่ายังไงล่ะ คนมันสติไม่ดีน่ะ
ก็ไม่รู้จะใครล่ะจะอยากให้ลูกบ้า

ส่วนทางคดีตำรวจอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน

ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
โปรดติดตามตอนต่อไป